ซุปตาตัวแม่มาต่อกันที่ซุปตารุ่นลูกกันบ้างดีกว่า
ไหนใครเป็นแฟนคลับน้องทีน้องพี

เพราะว่าตอนนี้พอบีมน้องทีน้องพี
แต่ก่อนที่จะปล่อยซิงเกิ้ลใหม่เราไปดูลีลาการร้องเพลงบนเวทีของน้องกันก่อนค่ะ
ทุกทีถึงจะแบบว่ายิ้มจะพิงฟ้า

เดี๋ยวอะไรนะ

พ่อบีมเขามีน่ารักไกลหน่อย เมื่อกี้น้องพูด

เป็นยังไงลีลาว่าที่นักร้องพี่ป้านะอะ
เตรียมเลยค่ะเตรียมชูป้ายไฟ
เชียร์น้องแฝดน้องทีน้องพีกันได้เลย
เมื่อวานนี้พ่อบีมเขายกครอบครัวมาออกงานอีเวนต์
พร้อมกับให้ว่าที่นักร้องป้ายแดงอย่างลูกทั้งสองคน
ขึ้นเวทีฝึกสกิลการเป็นนักร้องสักหน่อย
แต่ดูท่าพี่ทีจะไม่พร้อมเนอะ
ก็เลยส่งน้องพีผู้ที่ได้สายเลือดจากพ่อบีมมาเต็ม

ข้างล่างเวทีน้องพีก็โชว์แทนหน่อยเลยละกันนะคะ
หลังจากจบโชว์เสร็จพ่อบีมก็บอกมีข่าวดีนะ
เพราะว่าเตรียมจะปล่อยซิงเกิ้ลแรกในชีวิตกับลูกสิ้นเดือนนี้คุณผู้ชม
เพลงเขาน่ารักมากชื่อเพลงว่าเขามีแดดดี้
เรียกฉันว่าป๊าป๊าอะไรทำนองนี้นะคะ
บนรถสปอร์ตมาเลยนะพี่ซีนะ
ธรรมดานะคะซึ่งงานนี้ค่ะพ่อบีมและแม่ออย
เขาออกตัวแทนลูกแฝดเลยนะว่าพ่อพ่อแม่พี่น้องอย่าคาดหวังกับซิงเกิลนะ
ว่าน้องจะร้องเป๊ะกันทุกคน
คือเรียกว่ามีเสียงลูกมาอยู่ในเพลง
เพื่อให้เพลงมันน่ารักขึ้นก็พอลองไปฟังเสียงกันหน่อย
ค่ะ ก็ไม่ได้เตรียมมาก่อนครับทุกอย่างก็คือสดๆหน้าเวที
เขาอยากทำเขาอยากจะช่วยอะไรอย่างนี้
ยังไม่รู้ว่าเขารู้ไหมว่านี่คือการช่วยอะไรอย่างนี้
แต่เขาเห็นพ่อทำงานเนี่ยเขาก็เขารู้นะว่าเป็นการทำงาน

เป็นคำๆดีกว่า ที่บอกว่าเป็นนักร้องเนี่ยคือเขาไม่ได้ร้องเลย
นะเป็นการพูดแล้วเอาไปแปะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็แบบโอเคมันก็ดูน่ารักดีเพราะว่าเป็นเสียงเด็ก
โอ้โหเด็กวัยนี้ได้ขนาดนี้คือสุดยอดมากแล้ว
เขาคุยเก่งแค่เราได้ฟังเสียงน้องเราก็ฟินแล้วอะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะคือเพิ่งจะผ่านวันคล้ายวันเกิด
อายุครบ สี่สิบสาม ปีของพ่อบีมไปสดๆร้อน
ต้องบอกว่า สี่สิบสาม แต่ยังหล่อโอป้าอยู่เลยเนาะ
พฤษภาคมที่ผ่านมาครบสี่สิบสามแล้ว
พี่บีมบอกว่าโอ๊ยปีนี้จัดแบบเรียบง่ายแล้วก็อบอุ่น
มีการทำบุญกับครอบครัวแล้วก็แฟนคลับเท่านั้นค่ะ
ส่วนของขวัญปีนี้ภรรยาอย่างแม่ออยเขาบอกว่า
กลัวว่าพ่อจะไม่ชอบก็เลยใช้วิธีถามตรงไปเลยละกัน
พ่อบีมอยากได้อะไร เออเรียกว่าถูกใจทั้งผู้ให้และผู้รับเลยล่ะค่ะเออก็ดีนะ
เป็นคนเตรียมจัดงานทำบุญที่วัด แล้วก็เตรียมไปเตรียมมา

มันจะไม่ได้นะมันจะไม่ได้นะ

รออยู่ค่ะ

แต่ถ้าได้มารับรองถูกใจนี่

ชอบก็บอกไม่ชอบก็บอก

นี่นึกย้อนไปว่าตอนที่
ดิฉันยังเปิดสมุดเพจหน้าเหลืองอยู่เลย

ดารงดาราแล้วส่งจดหมายไปหาเขา

ฉันเกิดก่อนเธออีก
ฉันก็ไม่ได้หมกมุ่นขนาดนั้นไง

ชอบดูความข้างใครนะคะ